มาต่อกันที่ลูกทุ่งสาวรุ่นใหญ่พี่ฮายอภพรกันบ้างดีกว่านะคะ

ทุกวันนี้ไม่เห็นพี่ฮายชอบม้าชอบม้าเลย

นี้เนี่ยโลดแล่นบนจอแก้วกันแบบเป็นว่าเล่นเลยนะคะ
มีงานพิธีกงพิธีกรเยอะมากกว่าการขึ้นเวทีร้องเพลงซะอีก
หลายคนก็เลยพลอยเข้าใจผิดคิดว่าพี่ฮายแขวนไมค์ไปซะแล้ว
งานนี้เจ้าตัวก็เลยขอชี้แจงว่าไม่ใช่นะคะ
แต่เป็นความตั้งใจที่จะรับงานน้อยลง
เพราะว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะกลับมาทำงานเพลงใหม่นะ
แต่ในฐานะที่เป็นเจ้าแม่เพลงแซ่บรสอย่างนี้
เราก็เลยขอถามความเห็นกับเพลงคางชื่ออ้ายแนหน่อย
ก่อนหน้านี้เพลงนี้โดนครูเพลงถล่มหนัก
นักร้องสาวรุ่นพี่จะว่าอย่างไรไปฟังกันค่ะ
อุ๊ยนะอย่างนี้ก็ออกได้เหรอ
ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าคนก็เห็นมันตลก
เอ็ม วี ต่างไม่ได้ให้เราสอบไปทั้งนั้น
แต่พอฟังเนื้อเพลงเราถามเนื้อเพลงจากคนอีสาน
อ๋อเหรออย่างนั้นเหรอโอ้โหเออเขาก็กล้าดีเนอะ
กระแสตอนนี้เขาก็ต้องการอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้สิ
แต่ละคนก็ชอบสไตล์แบบนี้ไหม
ไม่งั้นก็ไม่เอามาคอปเวอร์กันเยอะแยะมากมาย
ทุกคนก็จะรู้ลิมิตกันนะคะว่าอะไรที่มันมันมากเกินไป
สังคมเราก็เราเป็นคนไทยเราเป็นศาสนาพุทธ
เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึง
อะไรที่ออกผ่านโซเชียลเนี่ยก็ต้องระวังกันนิดนึง
ยังไงสังคมไทยเขาก็มีวัฒนธรรม
มีขอบเขตอยู่มีจารีดมีขนบ

ให้เป็นออกแนวเป็นรูปแบบตลกแต่ว่าเนื้อเพลงเนี่ยยังคงอยู่
ถูกต้องแล้วเอาก็ตีความใหม่ก็แล้วกันนะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับวงการเพลงลูกทุ่งด้วยเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวรอติดตามผลงานของพี่ฮายอภพรเชื่อว่า
ปีหน้าเราอาจจะได้ยินเพลงลูกทุ่งแซ่บของสไตล์แบบ พี่ฮายอยู่ รอติดตาม